นี้เนี่ยเรามีเรื่องราวของร่างทรงค่ะก่อนหน้านี้เป็นร่างทรงองค์จตุคามรามเทพ
จตุคามรามเทวาก็คือร่างทรงไฮเทค
เราเล่ากันไปเยอะแล้วแต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมีมาอีกแล้วอะค่ะ

คนเดิมร่างทรงคือผู้หญิงคนนี้คนเดิมชื่อว่านางสาวแสงสุริยะเทพพระมหาสุริยะ
แต่องค์เทพที่มาประทับร่างมาใหม่อีกสององค์
ไม่ใช่องค์จตุคามรามเทพมาใหม่อีกสององค์
แล้วก็แต่ละองค์ที่มาประทับร่างเนี่ยหน้าตาเธอก็จะแตกต่างท่าทางแตกต่างกันออกไป
เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูอะค่ะมีสองคลิปนะคะ
เธออ้างว่ามีองค์เทพที่มาประทับร่างของเธอก็คือสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

ใช่ คลิปแรกก่อนค่ะ นางสาวสุริยเทพคนนี้เขาบอกว่า
สมเด็จพระนเรสวนมหาราชผ่านร่างเธอ เนี่ยเธอก็พูดอัญเชิญสมเด็จพระนเรศวรในคลิปอะนะคะ
พนมมือหลับตาสักพักเนี่ยอิริยบทเธอเปลี่ยนเธอนั่งชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งเท้าแขนหน้าตาก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย
แต่คราวนี้เนี่ยไม่เหมือนคราวก่อนไม่เหมือนองค์จตุคามรามเทพคราวนี้ตาโตแต่สีหน้าไม่ได้ขึงขังมาก
หน้าก็จะยิ้มหยิบพวงมาลัยมาดมอยู่บ่อย ลองไปดูกันหน่อยนะคะ
ขอต้อนรับ น้อมอัญเชิญพระนเรศวรมหาราชค่ะ
เอ่อไม่ได้มาทำอะไรอวดอิทธิฤทธิ์อะไรเลยนะคะ
ท่านผู้ชมฮะ
มีเรียกให้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ด้วยอะค่ะ
คือต้องบอกว่าสิ่งที่เขาอ้างอิงมาว่ามาผ่านร่างเขาเขาร่างทรงอะไรเนี่ย
เป็นสิ่งที่คนไทยเคารพบูชาเหลือเกินด้วยนะ

คือต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็ย้ำกันบ่อยนะครับ

ไม่ใช่ว่าต้องการให้ท่านหลงงมงายมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อะไรให้เขา
เราอยากจะให้ดูแล้วก็ให้คุณผู้ชมช่วยกันวิเคราะห์ค่ะว่า

เราจะเอาผิดการกระทำลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่า
หรือใครเชื่อหรือใครเชื่อก็ส่งข้อความมาบอกเรา
นะฮะแต่ก็มีคนที่เขากำลังจะดำเนินการอยู่นะ
ดูอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้ผู้หญิงคนนี้พูดถึงขณะที่สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช มาประทับร่าง
จากนั้นก็พูดอันเชิญสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์พนมมือหลับตาแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไป
เอามือมาลูบที่เหนือริมฝีปากเหมือนกับรูปคลำหนวดทำสีหน้าขึงขัง
แล้วก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ ได้ผ่านร่างของเธอไปแล้ว
เราจะพูดถึงองค์ถัดไปเลยนะคะ
เมื่อกี้เรา พูดถึงพระนเรศพระนเรศวรไปแล้วนะคะ
เราจะพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เวลามาลง
ตอนแรกดิฉันก็ ขออนุญาตเปิดเพลงถวายท่านก่อนนะคะ
เราไม่รู้ว่าท่านจะมาไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเชิญท่านดูนะคะ
เราจะขอน้อมอัญเชิญนะคะ ให้ทุกท่านน้อมอัญเชิญ
พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ที่ลงมาสู่กายสังขารชั้นพร้อมกับยานของท่านด้วยนะคะ
ใครกดไลค์ก็ขอให้รวยใครลูกพระเจ้าตากนะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะผ่านไหมนะคะ เราไม่ทราบ

จะมา คิดว่าเรามาเป็นอะไรถึงมาลงแบบนี้นะคะ
ถ้าใคร รับยานบารมีท่านได้เราจะฝืนสังขารไม่ได้เลยนะคะ
ท่านยินดีที่จะให้ร่างนี้เปิด ให้ลูกหลานเห็นหน้านะคะ
ดิฉันได้รับ อนุญาตจากเบื้องบนแล้วถึงกล้ามานั่งทำอย่างนี้นะคะ
นี่แหละฮะเราเอาพฤติกรรมล่าสุดมาให้ท่านดู
คือพูดตรงนะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เขาอ้างว่ามีร่างทรงขององค์จตุคามรามเทวาอะไรเนี่ย
ผมเนี่ยไม่เชื่ออยู่แล้วแต่ก็ยังเฉยขึ้นอยู่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่นี่คือพระมหากษัตริย์ไทยที่ท่านเคยกู้บ้านกู้เมืองให้กับเรา
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คือไม่ใช่เรื่องมาล้อเล่นกันนะคะ
ซึ่งผมเริ่มไม่เห็นแล้วผมไม่สบายใจแล้วไม่สนุกด้วยแล้วกับการอ้างอิงแบบนี้

ใช่ เราเคย ให้หลวงพ่อพยอมท่านช่วยเตือนสติอะไรให้เยอะแยะด้วยนะครับ
เดี๋ยวฟังอย่างหมอปลาเนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวสี มีรายการอยู่ทางไทยรัฐทีวีนะครับ

หมอปลาได้โพสต์คลิปถึงร่างทรงคนเมื่อสักครู่นี้ บอกว่าองค์เทพประทับร่างอย่างนู้นอย่างนี้

ร่างทรงเนี่ย ที่มันเข้าเข้านั่นนะ
คือฟอร์มเป็นเทพพูดเป็นเทพเนี่ย เทพ มาลงทับร่างได้ฮะ
มันลงประทับไม่ได้มันคิดกันเอง
บางตัวนะขอโทษเป็นเจ้าแม่กาลี พอลงมาแลบลิ้นปิ้นตา
ว่ามีองค์นู้นมีองค์เนี้ยก็ทำท่าทางให้คนเชื่อ
เลิก ตัวเองเถอะ อืมเนี่ยค่ะ
แต่มีคนที่จะไปฟ้องร้องเนี่ยใช่ไหมครับมีค่ะมีค่ะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
เขาก็บอกกับเรามาต่อเนื่องนะคะว่าลองให้ไปดูในเพจ
เขาก็จะตามเรื่องนี้แล้วเขาก็จะเอาเรื่องนะคะ
เพราะเขาบอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ถือว่าหลอกลวง
อืมแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ทั้งคลิปวิดีโอ เฟซบุ๊กไลฟ์อะไรต่างเนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลมาคุณภาคภูมิ
คือตัวร่างทรงก่อนหน้านี้ที่เราไปสัมภาษณ์เธอก็บอกว่าเธอไม่มีแฟนไม่คบหากับใคร
เลิกกับสามีไปแล้ว แต่งงานแต่พอเริ่มรู้ตัวว่ามีร่างทรงอะไรเนี่ยก็เลิกไปเพราะว่าเหม็นกลิ่นมนุษย์กลิ่นมนุษย์
ใช่คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่จริงอะ ไม่จริงเขาไปหาข้อมูลมา
ไปคุยไปถามคนใกล้ตัวของร่างทรงคนนี้ค่ะนางสาวแสงสุริยเทพคนนี้ค่ะ
เขาก็มีแฟนแล้วก็เพิ่งคบกันเมื่อปีที่แล้วแฟนผู้ชายก็คบกันปกติ อ๋อเหรอ
ไม่ได้แบบเหม็นกลิ่นมนุษย์อะไรอะครับเพิ่งเลิกกันไปไม่กี่เดือนเองอ้าว
เนี่ย แล้วคนใกล้ชิดก็บอกอีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นางสาวแสงสุริยเทพคนนี้เนี่ยนะไม่เคยทำบุญทำทานเลยอืม
อ้างว่าก็เธอเป็นเทพไงเทพเหนือกว่าทุกอย่างไง
ไม่ต้องทำบุญอะไร เออครับแล้วเหตุผลที่ต้องทำอะไรแบบนี้นะคะ อ๋อเป็นเทพไม่ต้องทำบุญ
เพราะว่าอยากจะให้มีการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจลองไปตรวจสอบงบของบริษัทของผู้หญิงคนนี้
เหมือนเงินหมุนเวียนในบริษัทมันน้อยลงเรื่อย
น่าจะอยากให้เป็นกระแสโปรโมทตัวเองให้เป็นที่รู้จัก
จะได้ประมูลงานได้มากขึ้นเดี๋ยวอีกสิบวันค่ะ
จะรวบรวมข้อมูลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ครับ
อัจฉริยะก็บอกเพิ่มเติมว่าช่วยกันหน่อยลองสังเกตดูนะ
แต่ละครั้งแต่ละครั้งจะไม่เหมือนเดิม
จะมีพฤติกรรมแปลกที่มันไม่เหมือนเดิม
แล้วมันดูแล้วมันมีความที่แบบ
ไม่ใช่ร่างทรงแน่มีความหลุดอะ
ตาหลุดท่าหลุดบ้างอะไรบ้างคำพูดหลุดบ้างอะไรอย่างนี้

และนี่ถ้าอย่างเป็นข้อมูลที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
มีเหตุผลทางธุรกิจธุรกิจกำลังไม่ดี
พอทำแบบนี้มีชื่อเสียงแล้ว
งานเงินธุรกิจประมูลงานจะได้เยอะขึ้นเนี่ยนะ
ผมว่า แบบนี้ บริษัทที่ทำอยู่น่าจะเจริญฮะแต่เจริญลงครับ น่าจะตรงกันข้ามไหม